ที่สำคัญคือพันตำรวจโทกฤษธีรเวชสุวรรณเนี่ยคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
อย่างที่บอกคือเดิมทีเนี่ยท่านทำเรื่องการค้ามนุษย์ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ก็มีคำสั่งย้ายให้ไปควบตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการ
ตำรวจทางหลวงก็เป็นพื้นที่เดียวกัน

พันตำรวจโทกฤษท่านเปิดเผยว่าสารวัตรสิวเนี่ยเป็นรุ่นน้องท่านนะ
โอ้สารวัสสิวทำงานดีตรงฉิน
แล้วการที่ตัวท่านเองต้องไปทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย
ไม่กลัวไม่ได้กังวลแต่ยอมรับว่าหลังจากนี้ ก็อาจจะทำงานยาก
เพราะว่าหลายฝ่ายจะจับตามอง ท่านอาจจะเกรงบ้างแหละ
ส่วนกลุ่มที่ลักลอบทำผิดกฎหมายอยู่ในพื้นที่เนี่ย
เรื่องนี้พันตำรวจโทกฤษบอกว่าท่านก็จะระมัดระวังมากขึ้น
มีผู้บังคับบัญชากำชับมาว่าการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ย
ต้องเป็นศูนย์เลยนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ลดลงนะต้องเป็นศูนย์ต้องไม่มี
แล้วก็จะลงไปกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาว่าห้ามเลยนะ
หลังจากนี้ไปนั่งดื่มกินสังสรรค์กับผู้นำท้องถิ่น
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการหมุนเจ้าหน้าที่ประจำด่านในนครปฐมด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดประจำการอยู่นานเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
มันจะมีการยั่งรากฝังลึกไปไงอ่า
และจะทำให้ คนที่จะจ่ายเนี่ยคนที่จะจ่ายหมายถึงบรรดา
ผู้มีอิทธิพลคนทำธุรกิจในพื้นที่
จะไม่สามารถควบคุมเจ้าหน้าที่หน้าใหม่ได้
ก็คือจะผลัดเปลี่ยนเวียนไปเรื่อย ครับ
พันตำรวจโทกฤษบอกว่าท่านอยู่ในนครปฐมมาสี่ปี
ได้ยินชื่อเสียงของกำนันนกอยู่บ้าง
เคยมีผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยมาเตือนท่านว่า
โอ้โหท่านท่านกริจอย่าไปยุ่งเลยนะอย่าไปรู้จักเลยนะ
แม้ว่าจะมีผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนก็ไปคลุกคลี
แต่ตัวท่านเองบอกจะพยายามเว้นระยะห่างอยู่ตลอด
แล้วก็มีบางครั้งที่ต้องคุยงานกับกำนันหลายพื้นที่
ซึ่งก็มีกำนันนกด้วยนะแต่เป็นการคุยทั่วไป
นั่นหมายความว่าพันตำรวจโทกฤษเองเคยมีประสบการณ์ได้
พูดคุยกับกำนันนกแต่ท่านก็ยืนยันว่าคุยงานทั่วไป
และที่ผ่านมามีเพียงตำรวจชั้นสัญญาบัตร
ที่ต้องโยกย้ายตามวงรอบสองปีแล้วก็สี่ปี
แต่ระดับชั้นประทวนเนี่ยไม่มีการย้าย
มันทำให้เป็นช่องว่างที่ก่อให้เกิดสายสัมพันธ์
กับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นได้ง่ายครับ
มีรายงานจากพลตำรวจโทจรูลเกียรติปานแก้วครับ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ที่บอกว่าคำสั่งย้ายพันธุ์ตำรวจโทกฤษ
ไปทำหน้าที่ในพื้นที่เดียวกับสารวัตรสิวเนี่ย
มีความเหมาะสมแล้วเพราะพันตำรวจโทกฤษ
เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ไปร่วมวิสามัน

นี่แหละฮะพันตำรวจโทกฤษก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ